เริ่มต้นด้วยกิจกรรมดีเนื่องในสัปดาห์วันวิสาขบูชากันบ้างนะครับ
ซึ่งการจัดงานที่ลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมหานครก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกโดยมีการอัญเชิญพระบรมศาบรีบริกฐาตุ
ขึ้นประดิษฐานบนมนตบเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็อยู่กลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ

ขบวนอันเชิญพระบรมศาลีบริกฐาตุออกจากพระบรมมหาราชวัง
เลื่อนไปตามถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลาง
บริเวณสี่แยกคอกวัวเลี้ยวขวาที่อนุสวรีประชาธิปไตย
เข้าสู่ถนนดินสอแล้วก็สิ้นสุดที่ตรงนี้ครับ
ลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมนคร
โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
เป็นประธานอันเชิญขึ้นประดิษฐานอย่างมนตบ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ศักระ
เนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ในปีนี้มีหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา

เพื่อเป็นการทำนุบำรุงส่งเสริม
และเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปสู่ชาวโลก

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ขณะเดียวกันนะครับก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศ

โดยในช่วงเย็นนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ทรงเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ในงานนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจ
ที่อยากจะแจ้งเรียนคุณผู้ชมไว้นะฮะ
นั่นก็คือกิจกรรมการรับฟังเทศมหาชาตินะครับ

เสียจากในช่วงงานบุญใหญ่นะครับ

ไปร่วมกันฟังเทศมหาชาตินะครับ
ศักระพระพุทธรูปสำคัญ

การแสดงส่งเสริมพระพุทธศาสนา

แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา

จะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบเจ็ดรูป
ส่วนในช่วงเย็นเป็นพิธีแสดงตน
เป็นพุทธมามกะและก็การเวียนเทียนครับ
โดยรอบพระบรมศาบรีริกฐาตุ

แตกต่างจากการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
เนื่องจากพระบรมศาบรีบริกฐาตุ

กับพระประธานในพระอุโบสถนะครับ

เนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ
แล้วก็ร่วมเวียนเทียนกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ

จะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันหลายพื้นที่นะคะ
อย่างที่ลานคนเมืองก็จะมีตักบาทแต่เช้า

โดยงานต่างแล้วก็ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเขาคงจัดงาน
แล้วก็ตามวัดวาต่างอยากให้ประชาชนไป
แล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าวัดกันเยอะนะครับ